กันด้วยเรื่องที่จอดรถค่ะจริงทั้งข่าวที่จะเล่าข่าวของน้ำแข็งข่าวของดอมเนี่ยเกี่ยวกับที่จอดรถทั้งนั้นเลย
แล้วเนี่ยให้ดูจอดซ้อนคันปิดทางเข้าออกบ้านใช่ไหม มันมีหลายเคสเหมือนกันนะอย่างเคสเนี้ยคนในบ้านอะเออ
อายุขวบเดียวเองน้องวัยหนึ่งขวบคือเขาน้องเขาป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจจะพาไปหาหมอจะพาไปโรงพยาบาล
ทำไงอะเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามมาจอดรถขวางหน้าบ้านมันก็เลยกลายเป็นปัญหาลองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ ติดไฟนี่พอดีเนี่ย มันบ่น่าถามดอกว่าหลานเป็นหยังนั้นสามารถ
เนี่ยคุณผู้ชม พอมันเป็นประเด็นเห็นไหมว่าม่านข้างในเนี่ยตรงประตูน้ำเงินเนี่ยค่ะ
รถมาจอดขวาง แล้วเอ๊ะเขาจะเอากระบะออกจากบ้านตรงนั้นเนี่ยจะออกได้ยังไงนะ เออ
เมื่อกี้ พี่ กำลังจะ พูดว่า หรือว่าบ้าน เขาไม่มี ที่จอด รู้จากคุณลุงแล้ว คุณลุงบอก บ้านก็มีที่ แต่ไม่เอา เข้า บ้าน เจ้าของ มีจอดถนนมัน แคบๆเนี่ยอืม ใช่ไปเว่าหมองใดมั
ก็ฝั่งตรงข้ามไงบ้านตัวเองแล้วทำไมถึงต้องมาจอดขวางตรงนี้
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะที่บอกว่ามันกลายมาเป็นเรื่องกลายมาเป็นประเด็นเพราะอะไร
แต่จะจอดรถขวางสองชั่วโมงแบบนี้ก็ไม่ได้นะ
โทรหาตำรวจหนึ่งชั่วโมงก็ยังไม่มา

ว่าไอ้ที่บอกว่าอ้างเป็นสายให้ชุดสืบหมายถึงใคร
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ซอยแสนประเสริฐค่ะที่อุดร
นักข่าวของเรานะเลยไปคุยกับ
ทางฝั่งเจ้าของบ้าน ฝั่งเจ้าของบ้านเนี่ยคือร้อยตำรวจเอกเกรียงไกรสนิทเท้าอายุ
บอกว่าช่วงเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเจ็ดโมง
หลานหลานขวบเดียวป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจ
คือน้องป่วยตั้งแต่แรกเกิดแล้วแล้ว ไอหนักอะค่ะ
ดังนั้นจะพาหลานขวบนึงไปโรงพยาบาล
แต่ว่าถอยกระบะออกจากบ้านถอยไม่ได้
คุณผู้ชมขวามือเนี่ยหลานที่น้องป่วยอยู่นะคะ
จะทำยังไงจะเอาหลานขึ้นรถกระบะออกไม่ได้
ในเอกเพื่อนบ้านบ้านอยู่ตรงข้าม
จอดเก๋งขวางหน้าบ้านเอาไว้
แล้วก็เลยเดินไปบอกเอกถอยรถให้หน่อย
ฝั่งเอกก็ไม่ถอยเดินเข้าไปกินข้าวในบ้าน
อ้าวแล้วหลานขวบนึงไม่ได้ไปโรงพยาบาลเหรอคะ
ไม่ได้ไปแล้วน้องเป็นอะไรไหมอะ
น้องก็บอกว่าก็พ่นยาตามที่หมอแนะนำ
อาการดีขึ้นส่วนที่ใส่กางเกงขาสั้นนี่แหละ

เอกเดินออกมาจาก บ้าน รับรู้นะ ไปเว้า หมองไหนมึงก็

ทีนี้ เอกเนี่ย มาเอารถเข้าบ้านเนี่ยตอนสิบโมง

ที่น้องมีอาการแล้วจะพาไปหาหมอแปดโมงเก้าโมงสิบโมงสามชั่วโมงคุณผู้ชม
รู้สึกโมโหไงถ้าเกิดหลานเป็นอะไรมาใครจะรับผิดชอบ
แล้วคุณผู้ชมดูสิเห็นใช่ไหมว่า
เนี่ยกลายเป็นว่าเขาเขาไม่
ดูเนี่ยอันนี้อันนี้มาเจาะมามาถอยรถละขึ้นรถ อืม
อ้าวพอเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็เลย
ทำให้ทางฝั่งบ้านที่เขาโดนจอดขวางเขารู้สึกโมโหไงคะ
จริงบ้านหลังนั้นเขาบอกนะว่าพวกเรามาอยู่ที่เนี่ยตั้งแต่ปีสี่แปดแล้ว
แต่เอกมาอยู่ตอนปีห้าแปดแรกไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก
แต่หลังเอกเขาบอกว่าเขาทำงานเป็นสายลับให้กับตำรวจ
นี่ไงที่บอกว่าชอบมาอ้างว่าเป็นสายสายให้ชุดสืบก็หมายถึงเอกนั่นแหละ
แล้วพอเอกช่วงหลังพอเขาเป็นสายสืบให้กับตำรวจใช่ไหม
ชอบพูดจาแบบยั่วให้โมโหมีเรื่องกันก็หลายรอบแล้วนะ
ทีนี้พอฟังทางฝั่งบ้านที่ถูกจอดขวางแล้วใช่ไหม
ฟังฝั่งเอกบ้างละกันเอกบอกแบบนี้อ๋อผมเคยช่วยงานสืบสวนของตำรวจ
ไม่ใช่อยากจะรู้ว่าทำไมไม่ถอยรถไม่ได้อยากรู้ว่าช่วยงานอะไร

คืออย่างนี้พี่เบิร์ตไอ้ปัญหากับบ้านนี้ผมมีมานานแล้วนะ
วันนั้นผมจอดเก๋งไว้หน้าบ้านปกติผมไม่ได้จอดขวางซะหน่อย
พี่เบิร์ตเอาที่ไหนมาพูดว่าผมจอดขวาง
ไม่เอาไม่เอาพี่เบิร์ตไม่อยากไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดแล้ว
ผมขี้เกียจตอบโต้ ผมไม่ได้จอดขวาง
พี่เบิร์ตเข้าใจยัง
ส่งคลิปให้เอกดูหน่อย ส่งคลิปเออเอกเอกดูข่าวเช้าหัวเขียวพี่อยู่เปล่า เออ
ดูข่าวเช้าหัวเขียวพี่เบิร์ตอยู่หรือเปล่า
เนี่ยดูภาพนี้เอก ขวางไม่ขวางนะ อ่า
พี่เบิร์ตแต่เขาเคยช่วยงานชุดสืบนะ
ไม่ได้อยากรู้ไม่อยากรู้อยากรู้ว่าทำไมจอดรถขวางหน้าบ้านเขา

แต่เอกอยากบอกไงว่าเอกเคยช่วยช่วยงาน